อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะนำมาฝากคุณผู้ชม
อะไรใหญ่นี่ต้องผมเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดู ถั่วต้วมเลยเล็กไม่ใหญ่ๆคุณชนะค่ะ

ของยักษ์ครับ ที่วัดต้นสนที่จังหวัดอ่างทอง ยักษ์ใหญ่เบิ่มเพิ่ม ตามภาพเลยครับ นี่วัดต้นสนตำบ
ตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับนี่เลยเขามีของยักษ์ขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดอ่าง
เขาว่าแบบนั้นตั้งตรงานโชว์ความอลังการและความสวยงามจากการตกแต่งลวดลายกระหนกไทยสีทองด้านหน้าวิหารนะครับ
เพื่อให้คนที่มาทำบุญได้ตีของตามความเชื่อ
เพื่อให้มีโชคมีลาบมีชื่อเสียงที่โด่งดังเหมือนเสียงของ
เสียงกังวานเสียงดังไกล
แบบนี้แหละครับของยักษ์นี้นะครับ
เขาบอกว่ามีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า เมตร
น้ำหนักรวมเนี่ยสองตันฮะ
กิโลกรัมสองตัน ต้องใช้อะไรยกเนี่ยคุณ

บริเวณตรงกลางของคล้องซึ่งเรียกว่าจูมกลางใหญ่เนี่ย
ตรงกลางก็ได้ทาสีแดงสดใสเอาไว้
แล้วก็มีจูมบริวารอีกแปดจูม
ตกแต่งด้วยสีสันสวยงามวงกลมล้อมรอบเห็นไหม
นี่แหละครับแล้วก็ความอลังการของคล้องนี้ถือว่า
ใหญ่สุดของจังหวัดอ่างทองเลยทีเดียว
ไปถามท่านนี้นะครับเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง
ก็คือพระสุวรรณมุณีก็บอกว่า
มีประชาชนนะครับให้ความสนใจกันมาก
ของใหญ่เนี่ยที่ตีเนี่ยมองเนี่ยนะครับ
ได้มาจากญาติโยมในจังหวัดอ่างทอง
มาบริจาคให้เนื่องจากว่าที่วัดต้นสนเนี่ย

ก็ได้ถวายของใหญ่ให้อีกครับ
จะได้มีชื่อเสียงที่โด่งดังกังวานไปไกล

ที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง

ส่วนใหญ่เวลาเขาไปทำบุญเก้าวัดเนี่ย
ในวันเดียวเขาจะไปที่อายุทยากันบ้าง

แล้วก็นี่ก็เป็นคล้องขนาดยักษ์ใหญ่ที่
น่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในตอนนี้นะ
ถ้าคุณผู้ชมมีของที่ใหญ่กว่านี้

เดี๋ยวจะให้คุณชนะไปยืนเทียบว่าใหญ่จริงหรือเปล่า
อันนี้เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณเกือบห้าเมตรใช่ไหม